มันอ้าตรงนี้เหมือนฝั่งนี้ค่ะ

หนูไม่ได้เป็นแบบมืออาชีพหรือว่ารู้เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กเลย
หนูก็ว่าเย็บก็น่าจะเอาตัวล็อกเข้าไปยึดตรงที่มันแตก
ทำอะไรก็ได้ข้างในที่ให้มันปิดแล้วได้สนิท
แต่สิ่งที่ได้พี่เขาก็เย็บคอมของหนูแบบนี้
แล้วหนูสั่งให้พี่เขาทำแล้วหนูกลับบ้าน
พอหนูรีบกลับมาหนองคายหนูก็ตามไปถึงร้านเลยค่ะ
หนูก็พี่ วันนั้นพี่เย็บโน้ตบุ๊กให้หนู
คำว่าเย็บของพี่มันเย็บแบบนี้เหรอหนูว่าอย่างเงี้ย
แล้วเจ้าของร้านเขาก็เลยแบบว่า ครับ
อ้าว แล้วพี่พี่จะเจาะโน้ตบุ๊กหนูทำไมพี่ไม่โทรถามหนูก่อน
แล้วเขาก็บอกว่ามันก็จริงอย่างที่น้องพูด
พี่น่าจะโทรถามน้องก่อนว่าเนี่ยต้องเจาะนะ
แล้วพี่ทำไมไม่โทรพี่ทำไมไม่พูดแล้วพี่เจาะไปแล้วมันเสียหายแบบนี้
แล้วหนูจะทำยังไงมันแก้ปัญหายังไง
แล้วพี่เขาก็ยืนนั่งยืนแบบ นิ่งๆเงียบๆไม่พูดเหมือนเขาก็เสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจ
แล้วแบบ ก็เข้าใจความรู้สึกแต่แต่หนูเสียความรู้สึกมากกว่าพี่เขา
ก็คือแบบพี่เขาสื่อสารแบบเย็บของเขากับเย็บของหนูมันไม่เหมือนกัน
หรือว่าเป็นเพราะตัวหนูเองที่แบบไม่ถามผู้รู้ก่อนว่าจะไปทำหรือเปล่า
ร้านตรงนี้แล้วก็มันแตกมันอ้าแค่ส่วนนี้หน้าจอไม่ได้เสียหายอะไรใช้งานได้ปกติ
หนูควรจะเอาเข้าศูนย์หรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นความสะเพร่าของหนู
แต่ที่หนูเสียความรู้สึกมากที่สุดคือ นอกจากพี่เขาเจาะโน้ตบุ๊กของหนูแล้วเขายังไม่รับผิดชอบอะไรเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเริ่มสว่างแล้วมันเอาอะไรเจาะเจาะได้ตลอดเลยแม่แค่แต่ที่เขาก็แบบแม่ที่เขาก็แกะตรงนี้ออกมา ก็อ้าแค่ตรงนี้อะค่ะ แล้วมันไม่ได้ไม่ได้กระทบกับระบบ แต่เวลาเปิดมันก็จริงๆหนูก็แบบไม่ได้ตั้งใจ
จะโพสต์ออกไปแบบนั้นนะคะ